เดี๋ยวไปดูพักเพื่อไทยครับพักเพื่อไทยก็เปิดปราศัยใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ใช้สถานที่ที่อาคารกีฬาเวทสองศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ก็เน้นย้ำไปที่เรื่องการบริหารเศรษฐกิจที่ผิดพลาดของทางรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ในช่วงสี่ห้าปีที่ผ่านมานะครับไปติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากอาคารกีฬาเวทสองศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ค่ะเวทีปราศัยของพักเพื่อไทยก็ดุเดือดไม่แพ้เวทีการประสัยของพักการเมืองอื่นนะคะ
โดยทั้งสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยก็ขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่อง
โดยคุณหญิงสุดารัฐนะคะก็ขอให้คนไทยออกมาเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เลือกพักเพื่อไทยอย่างถล่มทลายค่ะ
หลังเคารพทงชาติค่ะสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ได้ขึ้นปลาใสโดยเริ่มจากนายชัยเกษมนิติสิรินายชัดชาติสิทธิพันธ์
และคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ค่ะ
ถึงปัญหาเศรษฐกิจว่าปัจจุบันประเทศพบเจอปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก
ต้องมีนักบริหารมืออาชีพอย่างคนของพักเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศค่ะ
เพิ่มการลงทุนหารายได้ให้กับประเทศ
สร้างความมั่นใจให้ประเทศเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ
นอกจากนี้ค่ะพักเพื่อไทยมีความเข้าใจในอนาคตของประเทศ

และพักเพื่อไทยก็เคยทำสำเร็จมาแล้ว
จึงขอให้มั่นใจในพักเพื่อไทย
และเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกเพื่อไทยอย่างถล่มทลายค่ะ
จากนั้นค่ะคุณหญิงสุดารัฐนะคะ

วันนี้พักเพื่อไทยมายืนยันความพร้อม
ที่จะพาคนไทยออกจากความทุกข์
ออกจากปัญหาที่คนไทยประสบมากว่าสี่ปีค่ะ
และ ยี่สิบสี่ มีนาคมได้เวลาคืนความสุขอย่างแท้จริง
ทางนี้ค่ะอยู่ใน อำนาจทั้งหมดอยู่ที่ปลายปากกาของคนไทยทั้งประเทศ

ก็ยังได้บอกว่าวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
เป็นปีแรกที่คนชื่อสุดารัฐเกยุราพันธ์
ได้เป็นสอสอและเกิดในสนามการเมือง

ชีวิตไม่ง่ายกว่าที่จะได้ก้าวมาเป็นนักการเมืองนะคะ
แต่หลังจากที่เป็นนักการเมืองได้แค่สามเดือน

แต่ด้วยพลังของประชาชนทำให้ชนะ
วันนี้พักเพื่อไทยก็ขอลุกขึ้นสู้

ไปฟังเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์บางช่วงบางตอนบนเวทีค่ะ พี่น้องคะพี่น้องจำได้ไหมคะ ใครพูดอะไร จะทำได้หรือเปล่าเราไม่ทราบขายฝัน หรือเปล่าเราไม่ทราบแต่สำหรับ
ไทยตั้งแต่ไทยรักไทยทุกนโยบายทำได้จริงค่ะ แม้แต่ช่วงยากลำบากที่สุดของประเทศไทย ช่วง ไอ เอ็ม เอฟ ใครยังจำได้อยู่ หลังปี สี่สิบ
เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลตั้งพรรคไทยรักไทยใหม่ๆตอนนั้น นะคะ

วันนั้นเศรษฐกิจแย่มาก

ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะได้ขึ้นไปทีประสัยต่อจากคุณหญิงสุดารัฐค่ะ
พร้อมกับกล่าวว่าเป็นจังหวะดีที่ได้ขึ้นพูดพร้อมกับพลเอกประยุทธ์ที่เวทีของพลังประชารัฐค่ะ
แต่ถ้าคนของพักพลังประชารัฐมาเห็นเวทีของพักเพื่อไทยวันนี้แล้วจะรู้สึกหนาวค่ะ
เพราะประชาชนแห่มาให้กำลังใจจนล้นหลามและในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
พักเพื่อไทยจะต้องชนะอย่างแน่นอนและขอฟันทงว่าหลังการเลือกตั้ง
ความสงบจะไม่ได้จบที่บิ๊กตู่อย่างที่โฆษณาไว้ค่ะส่วนพรรคประชาธิปัตย์และพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ก็จะต้องแพ้การเลือกตั้งอย่างราบคาบเพราะคนไทยรู้แล้วว่าจะต้องเลือกใครมาบริหารประเทศ
และขณะนี้นะคะคนร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังปราศัยอยู่บนเวทีเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของร้อยตำรวจเอกเฉลิมกันสดๆค่ะ
ศาลควบคุมอัยการและควบคุมตำรวจ เพิ่งโทรหาผม มีคนแปลความ บอกว่าจะเอาไอ้หน่อคำเนี่ยมาให้ผมดำเนินคดีในเมืองไทย ผมบอกมึงอย่า อย่ามา เพราะเมืองไทยมันตายยาก ก็จะตายขั้นตอนเยอะ
บอกมึง เอาไอ้หนอคำไปดำเนินคดีที่มณฑลยูนาน
เดือนผ่านพ้นศาลมณฑลยูนานประหารชีวิตไอ้หน่อคำ
มึงก็ชวนผมไปจีน ผมก็ไปจีน ให้โทรทัศน์ ซี ซี ที วี คนดูพันกว่าล้าน
สัมภาษณ์ผมสามสิบห้านาที พอสัมภาษณ์เสร็จเขาก็มีคนแปล
ออกอากาศ ผมมานั่งดู ฟังไม่รู้เรื่อง
นั่นก็เป็นเสียงการปราศัยของร้อยตำรวจเอกเฉลิมบนเวทีสดนะคะ
ผ่านมาแล้วกว่าสี่ชั่วโมงนะคะที่พักเพื่อไทยได้ปราศัยในการปราศัยใหญ่ในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งบรรยากาศเรียกว่าวันนี้นะคะตลอดการปราศัยแกนนำของพักเพื่อไทยที่ขึ้นปราศัยนะคะ
ประสัยกันอย่างดุเดือดค่ะพร้อมกับตอกย้ำถึงความล้มเหลวของรัฐบาลนะคะ
ในการบริหารประเทศส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะหลังการประสัยเสร็จสิ้นนะคะ
วันพรุ่งนี้พักเพื่อไทยจะมีการปล่อยขบวนรถรณรงค์หาเสียงนะคะ
ซึ่งจะมีการปล่อยในเวลาเจ็ดนาฬิกาค่ะแยกเป็นทั้งหมดหกสายนะคะ
สตาร์ทที่พักเพื่อไทยค่ะทั้งหมดนะคะก็คือบรรยากาศของการประสัยใหญ่ของพักเพื่อไทยในวันนี้นะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากอาคารกีฬาเวทสองศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ